ก่อเหตุรายนี้เนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะคะ
แล้วก็เรียกร้องว่าให้สารตัดสินโทษประหารชีวิตเลย
สำหรับผู้ที่ก่อเหตุให้ตายตามกันไปค่ะ ครับ
ช่วงประมาณสิบโมงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสภโคกโพชัยค่ะ
นำตัวในแมนพงชำนิงานหรือนายซีเกมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังจากที่ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงศีรษะ
วัยรุ่นเสียชีวิตสองศพวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
จุดแรกที่ทำแผนคือร้านหมูกระทะมือปืนเนี่ยพาแฟนสาวไปนั่งกินหมูกระทะ
แล้วบังเอิญไปเจอกับนายท็อปคู่อริมากับนายแฟ้มเข้ามานั่งกินที่ร้านหมูกระทะเหมือนกัน
ด้วยความแค้นที่ถูกนายท็อปไล่ยิงมาก่อนค่ะนายแฟ้มกับนายท็อปกินเสร็จกำลังจะกลับ
นายซีเกมคนนี้ก็บอกแฟนว่าให้นั่งกินไปก่อนเดี๋ยวจะออกไปทำธุระ
แล้วก็ตามทั้งคู่ออกไปเลยนะคะครับส่วนการทำแผนในจุดที่สองคือบ้านของนายเต๋า
เพื่อนของผู้ตายทั้งสองคนค่ะ หลังจากที่กินหมูกระทะเสร็จในแฟ้มในท็อปผู้ตาย
ไปหาในเต๋าที่บ้านนายซีเกมเนี่ยแอบตามมาจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ในซอยข้างบ้าน
จากนั้นย่องเข้าไปเงียบค่ะจังหวะนั้นเนี่ยเห็นว่าทั้งสามคนกำลังพูดคุยกัน
ท็อปนอนในเปรย์ในเต๋าในแฟมเนี่ยนั่งบนพื้น จังหวะที่นายซีเกมเดินเข้ามาในท็อปเห็น
ก็รีบหยิบปืนที่เหน็บตรงเอวแต่ว่าไม่ทันนะคะ ครับ
ถูกนายซีเกมใช้ปืนเก้ามมยิงสวนเข้าที่ขาทำให้ในท็อปวิ่งหนีไป
จากนั้นนายซีเกมตัดสินใจจ่อยิงในแฟ้มสองนัดที่ศีรษะและหน้าอกเพื่อปิดปากเลยค่ะ
แล้วก็ตามไปยิงในท็อปที่ป่าหลังบ้านเจาะยิงที่ศีรษะสองนัดก่อนจะวิ่งหนีไป
แล้วก็ทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ไว้ ในช่วงที่มีการทำแผนนักข่าวถามถึงมูลเหตุจูงใจในการฆาตกรรม
นายซีเกมก็เลยเล่าบอกว่าแค้นที่เขาเคยถูกข่มเหงรังแก่มาก่อน
และที่จริงแล้วตั้งใจจะไปเคลียร์ว่าไปไล่ยิงเขาทำไม ครับ
แต่ในท็อปกลับคว้าปืนเขาก็เลยชิงลงมือเลยค่ะ
จากนั้นนายซีเกมพูดสั้นๆว่าเหนื่อยแล้วก็ไม่ได้ตอบอะไรอีกเลยนะคะ
หลังจากทำแผนเสร็จตำรวจรีบนำตัวในซีเกมกลับสภ.โคกโพชัยทันที
เพราะกลัวจะเกิดเหตุชุลมุนเนื่องจากญาติญาติผู้ตายเนี่ย
เดินทางมาขอดูหน้ามือยิงมากันถึงสองร้อยคนค่ะ
พ่อแม่ของผู้ตายที่มารอดูการทำแผนบอกว่าเรื่องวัยรุ่นทะเลาะวิวาทเนี่ย
เป็นเรื่องปกติมีกันได้แต่ไม่คิดเลยว่าลูกชายจะถูกยิงตายแบบนี้
จึงขอวิงวอนไปที่ศาลตัดสินโทษประหารชีวิตเลยค่ะ
เพราะว่าพฤติกรรมแบบนี้โหดเกินรับได้พร้อมกับปิดท้ายว่าชีวิต
ยังไงก็ต้องแลกด้วยชีวิตนะคะฟังเสียงของพ่อหน่อยค่ะ
ทำทำเกินไปครับ ขนาดลูกผมถูกยิงอะ ตามไปยิงอะ ตาม
มายิงซ้ำเราทำได้ยังไงโหดเหี้ยมเกินไป เรื่องนี้ต้องเอาถึงที่สุด ผมไม่ได้คุยกับใคร เราได้คุยกับตำรวจยังได้คุยกับผม ที่ที่มาที่มาวันนี้อยากจะมาดูหน้า อยากจะมาดูหน้าครับอยากจะมาดู ผมว่ามัน หนูอยากเอาชีวิตแลกด้วยชีวิต
ทางตำรวจนะคะบอกว่าจากคำให้การนายซีเกมเนี่ย
ตั้งใจจะยิงในท็อปคู่อริแค่คนเดียว ครับ
แต่ในแฟมน่ะมาด้วยกันก็เลยต้องยิงปิดปาก
และสาเหตุที่ไม่ได้ยิงในแต๋วในเต๋าเนี่ยนะคะ
เพราะว่าในเต๋าเป็นน้องรักยืนยันว่าไม่ได้มีการติดต่อพูดคุยกันก่อนหน้านี้ค่ะ
ตำรวจก็เลยต้องเรียกตัวในเต๋าเนี่ยมาให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้จริง
ซึ่งนายเต๋าเองตอนนี้ติดต่อเข้ามาเพื่อจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางตำรวจแล้วนะคะ ครับ